เด็นดราม่าดูเหมือนวันนี้จะจบแล้ว เพราะว่า

เป็นเรื่องราวความรักครั้งเก่าของคุณโปสกลรัฐ
ค่ะที่ไปให้สัมภาษณ์ในรายการรายการหนึ่ง
นะแต่ว่ากระแสเนี่ยบ้านดันตีกลับนะคะมาที่ทางที่ทีมงาน
แล้วก็ใครโดนหนักสุดรู้ไหม
นี่ไงนี่คุณชอตสายทิพย์นั่นเองค่ะที่เจอชาวเน็ตนะขุดประเด็นความสัมพันธ์กับนักแสดงหนุ่มรุ่นน้อง
เอสวรริศค่ะ อันเป็นที่มาของแฮชแท็กมาแรงแห่งปีนะ ป้าซุ่มทุ่มไม่อั้นเป็นแฮชแท็กต่อเนื่องกันไปเลยค่ะ
แต่ระดับกูรูเรื่องความรักตัวแม่นะคะ no care no สนเรื่องดราม่าให้เสียเวลาอยู่แล้วค่ะคุณ
ล่าสุดค่ะควงผู้บริหารหนุ่มข้างกายขึ้นรับสองรางวัลบนเวทีนาตราชด้วย
เผยกับสื่อมวลชนถึงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะว่าทุกอย่างจบลงแล้วไม่ขอพูดถึงอีก
เช่นเดียวกับเอสวรริศค่ะที่มองว่าอดีตก็คืออดีตขอให้ความสำคัญกับปัจจุบันจะดีกว่าค่ะ

หยุดแล้วค่ะเช็คแล้วหยุดแล้ว หยุดแล้วเขาเบื่อแล้วเขาหันไปคุยเรื่องอื่นกันต่อไปค่ะ
ไม่ได้หน่อยค่ะแค่ อย่างที่พี่คุยไปในรายการว่าเวลาที่มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ตามเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก่อนคือทบทวนตัวเองก่อน
วันนี้สังคมเราอาจจะต้องอาจจะต้องระวังเรื่องการเสพข่าวให้มากขึ้นนะคะแล้วก็ เราเรามีคนพูดเยอะบางทีอาจจะต้องมีการฟังกันบ้างมีคนฟังบ้าง
จริงแล้วต้องบอกว่าเป็นเหยื่อนะ เป็นเป็นผู้ที่ถูกติดสอยไปด้วยก็จริงก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับจริงแล้วก็ต้องบอกว่า ทุกอย่างมันก็ถูกต้องของมันดีอยู่
สิ่งที่คุยมาผมว่าจริงมันก็เป็นอดีตเป็นเรื่องเก่าไม่ใช่ว่าทุกคนไม่เคยรู้นะครับทุกคนก็เห็นอยู่ search อินเทอร์เน็ตก็เห็นหมดนะครับ
ข่าวก็แค่ขุดคุยกันขึ้นมาก็แค่นั้นเองอะไรที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปทำวันนี้ดีกว่าเหนื่อยละ